ว่าอากาศร้อนจัดหรือเปล่าถึงกลายเป็นเหตุนี้ที่ทำให้คุณลุงคนหนึ่ง
เสียชีวิตคาไร่มัน แล้วมันอากาศในระดับเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส
คุณเราออกไปยืนแป๊บเดียวเราไม่ไหวนะ
มันเหมือนร่างมันจะไหม้ผิวมันแสบอะดูเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคือที่ไล่มันสำปะหลังแห่งนี้ของชาวบ้าน
เขาบอกว่ามีคนไปเห็นว่ามีผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงนั้น
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบค่ะไปทั้งตำรวจทั้งทีมกู้ภัย
สุดท้ายไปเจอจริงนะคะเป็นศพของนายบุญศักดิ์ทองสะอาดอายุหกสิบปีแล้ว
หงายค่ะแล้วอย่างที่บอกอากาศตอนนั้นคุณสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
ไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยของการต่อสู้
ชาวบ้านที่ไปเจอศพคนแรกนะคะชื่อว่านายลุนหวังอุ้มกลาง
บอกแบบนี้ว่าคือก่อนหน้าเนี่ยที่ คุณลุงลุนเนี่ยเขาจะมาเจอศพ
เขาบอกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีการประกาศบอกโอ้ชาวบ้านมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย
มีคนแจ้งว่ามีคนหายก็เลยเดินออกตามหากันไปเรื่อย
สุดท้ายก็เลยมาเจอเนี่ยนอนเสียชีวิตตรงนี้นั่นก็คือนายบุญศักดิ์
ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเล่าแบบนี้นายพนมบอกว่า
เชื่อว่าบุญศักดิ์เนี่ย คืออาจจะอากาศร้อนจัดคงออกมาตรงบริเวณกลางไร่มัน
แล้วอาจจะลักษณะเหมือนเป็นลมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ความอากาศร้อนอีกใดๆอีกเดินหลงทางแล้ว
มันไม่มีทั้งน้ำดื่มไม่มีอาหารแล้วก็ไม่มีคนมาช่วยด้วย
ก็เลยอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เขาช็อกเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เอามาเตือนภัยเรื่องของสภาพอากาศนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าอากาศร้อนจัดขนาดนี้ให้ระมัดระวังหน่อย
โดยเฉพาะชาวสวนชาวไร่เขาอาจจะเคยชินคุ้นกับอากาศ
แบบที่มันเปลี่ยนแปลงแต่ใดๆแล้วความร้อนนะคุณสุดท้าย
มันเป็นลมมันขาดน้ำอีก อืมค่ะ ระวังระวังด้วย คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัด